อันนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาถ่ายคลิปเอาไว้
ขณะที่ถูกคนที่มากับรถสิบล้อสองคนหามเรื่อง
มีอาวุธเหมือนทำท่าเหมือนจะไปตีด้วย

เพื่อไม่ให้สิบล้อนั้นแทรกเข้าไป

ทุกปัญหาผิวด้วย โห จะมาปาดคนอื่นเข้าอะ โอ้โห เก่งกับผู้หญิงมากเลยค่ะ

เออนี่ค่ะค่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวเราได้เจอกันค่ะ
โอ้ค่ะค่ะพี่เก่งมากเลยค่ะ
ผู้หญิงในรถเขาถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
เป็นเหตุการณ์ขณะที่คนขับรถสิบล้อสองคนลงมาจากรถ
แล้วถือท่อนเหล็กลงมาข่มขู่ผู้หญิงสองคนที่นั่งอยู่ในรถท่าทางแบบ
โอ้โหหัวร้อนโมโหฉุนเฉียวไปหมดเลยนะครับ
ในภาพจะเห็นเนี่ยชายสวม เสื้อฟ้า เขียว นี่แหละ โถจะ มาปาดคน อื่นเข้
จากนั้นคนในรถก็พูดว่าจะมาปาด คนอื่นเขา เก่งกับผู้หญิง มากเลย
ก่อนจะบอกว่าแน่จริงมึงลงมาสินะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยมีผู้ชายสวมเสื้อดำอีกคนคาดว่ารู้จักกันกับชายคนเสื้อฟ้าเขียวเนี่ย
มาต่อว่า เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเพชรบุรีซึ่งคนถ่ายคลิปก็กำลังจะไปห้างชื่อดังแถวๆสยามนะครับแล้วก็บอกว่าจะไปแจ้งความด้วย โดยคลิปนี้นะครับ
บันทึกโดยผู้หญิงที่นั่งอยู่ในรถเก่งแล้วก็โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวอธิบายแบบนี้
คือสิบล้อจะปาดเข้ามาเราบีบแตรไม่ให้เข้า เขาก็เลย เข้าข้างหลังแทนนะครับ
จากนั้นเขาก็ขับจี้บีดแตร่ไล่ มีจังหวะหนึ่งที่เขาจอดแล้วเดินลงมาต่อยกระจกข้างคนขับ
แล้วตะโกนว่า คือถ้าฟังไม่ผิดด่าว่าบีดแตรทำจุดจุดอะไรประมาณนี้ แล้วก็โวยวาย
อะไรก็ไม่รู้เราก็ปรี๊ดแตกก็เลยถามกลับว่าพี่เป็นอะไรแค่นั้นแหละจากนั้นเขาก็วิ่งกลับไปที่รถนะฮะ
ขับไล่ตามต่อเราก็ขับของเราไปตามทางอันนี้ผู้หญิงเล่านะฮะไม่คิดว่าเขาจะพาพวกมา
แล้วก็สุดท้ายก็พอติดไฟแดงแล้วคุณผู้ชมก็เห็นในคลิปนี่แหละนะครับ
ทั้งนี้ชาวเน็ตบางส่วนก็ยังไม่ปักใจเชื่อในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็อยากจะขอดูหลักฐานจากกล้องหน้ารถของเธอว่า
สุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คือก่อนที่มันจะเป็นภาพนี้มันคืออะไรกันก่อนนะครับ
เมื่อเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์หนักขึ้นเจ้าของเฟซบุ๊กออกมาชี้แจงเพิ่มเติมบอกว่า
ตอนนี้แจ้งลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วให้เป็นหน้าที่ของตำรวจเรียกอีกฝ่ายมาสอบสวนหรือหาหลักฐานเพิ่มเติม
เพราะทางเรามีหลักฐานเพียงเท่านี้คือมีแค่คลิปที่ถ่ายเอาไว้นะครับ
ไม่มีกล้องหน้ารถนะฮะต้องเอามือถือมาถ่ายเป็นหลักฐานแทน
ส่วนคนที่บอกว่าทำไมไม่เอามาตั้งแต่ต้นคลิปก็คือไม่ได้ถ่ายเพราะไม่รู้จะโดนหาเรื่องเลย
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายตั้งแต่แรกนะครับ
และอยากจะบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของการบีดแรร์ไม่ให้เข้าเลน
ไม่ได้มีการขับรถปาดกันใดนะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้หญิงเขาออกมาชี้แจงเพราะว่าคนก็ถามว่าเอ๊ะเธอทำผิดก่อนหรือเปล่า
ปาดเขาไปบีดแร่เขาหรืออย่างไรเธอก็ชี้แจงแบบนี้นะครับ